ค่ำคืนนี้เรามีเมนูเครื่องดื่มเอาใจคนรักสุขภาพ
แล้วก็ยังเป็นเมนูสูตรใหม่ที่น่าลิ้มลองนะคะ
เป็นเครื่องดื่มชนิดหนึ่งยังไม่บอกว่าคืออะไร
แต่ว่ามีมะพร้าวเป็นส่วนประกอบหลัก
รสชาติดีแล้วก็ดีต่อสุขภาพด้วยนะคะ
จะเป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานคุณลินดาอุตมะ
ค่ะ กาแฟมะพร้าวน้ำหอมเมนูของคอกาแฟ
ที่นำเอามะพร้าวน้ำหอมมาเป็นส่วนผสม
แทนความหวานผสมผสานกับนมสด

ให้กลิ่นหอมของกาแฟและรสชาติของนมสด
บวกกับความหอมของน้ำมะพร้าว
เป็นส่วนผสมที่เข้ากันอย่างลงตัวค่ะ
เทคนิคการดื่มกาแฟสดมะพร้าวอ่อน
ให้ใช้หลอดคนน้ำมะพร้าวที่ผสมนมสดชั้นล่าง

สัมผัสแรกจะได้กลิ่นได้รสชาติ
ของน้ำมะพร้าวกลมกล่อมสดชื่น
แก้วต่อไปเป็นชาเขียวมะพร้าวน้ำหอม
ชงด้วยสูตรเดียวกันโดยเทน้ำมะพร้าว
ไปรอไว้ก่อน ตามด้วยชาเขียวชงสดใหม่
โรยหน้าด้วยมะพร้าวอ่อนเนื้อนุ่ม
อีกแก้วเป็นชาไทยมะพร้าวน้ำหอม
ลองแล้วหอมกลิ่นชาหวานกำลังดี
แถมได้เคี้ยวเนื้อมะพร้าวตบท้ายอีกด้วยค่ะ
พอเรามามิกกันมาผสมผสานกันแล้วก็ มันก็ลงตัว
ว่า มันสามารถที่เอามาเป็น กาแฟมะพร้าว
ชาไทยมะพร้าวชาเขียวมะพร้าว
หมายถึงทุกอย่างโกโก้ชาอะไรต่างๆสามารถทำได้หมด
ซึ่ง คนรักสุขภาพมา
เขาไม่ต้องการความหวานจากน้ำตาลจากอะไรก็แล้วแต่

เราเอาความหวานของน้ำมะพร้าวเนี่ยมาแทนที่ มาแทนที่ความหวาน
ใครชอบผลไม้แนะนำสตอเบอรี่สมูทตี้
สตอเบอรี่ผสมโยเกิร์ต ปั่นพร้อมมะพร้าวน้ำหอม
ผสมผสานกับเนื้อสตอเบอรี่
แก้วนี้เลยหวานเปรี้ยวเย็นชื่นใจ
อีกแก้วเป็นช็อกโกบานาน่ารสชาติเข้มข้น

ปั่นกับช็อกโกแลตเย็นและน้ำมะพร้าว
อื้อหือหวานมันอร่อยค่ะ
ในโรงพยาบาลเวชศาสตร์เขตร้อน มหาวิทยาลัยมหิดล
ด้วยความที่เป็นเมนูรักสุขภาพ
และเจ้าของไม่ห่วงวัตถุดิบที่คัดมาอย่างดี
ลูกค้าจึงแน่นร้านทุกวันค่ะ
เจ้าของร้านเล่าที่มาของไอเดีย
ที่นำเอาน้ำมะพร้าวมาเป็นส่วนผสมหลัก
เพราะร้านตั้งอยู่ในโรงพยาบาล
ลูกค้าทุกคนย่อมรักสุขภาพเป็นหลัก
มองว่ามะพร้าวเป็นวัตถุดิบ
ที่หาซื้อง่ายตามท้องตลาดทั่วไป
และอุดมไปด้วยคุณค่าที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย
ในบริเวณนี้ร้านกาแฟเป็นสิบล้าน
ทีนี้เราอยาก หาความแตกต่าง
ว่าให้คนอยากทานกาแฟ
แล้วก็รักสุขภาพยังไง
ก็เลยไปศึกษาข้อมูลมา
แล้วก็ไปเจอข้อมูลมาว่า

มันช่วยรักษาโรคมะเร็ง

น้ำมะพร้าวจะเข้าอะไรกับกับอะไรได้บ้าง
กำหนดราคาขายเครื่องดื่มที่ใช้น้ำมะพร้าว
เริ่มต้นที่แก้วละ สี่สิบ บาท

จนสร้างรายได้ต่อเดือนเป็นเลขหกหลักเลยทีเดียวค่ะ
ใครสนใจริมรสความอร่อยกับเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ
ก็แวะมาได้ที่โรงพยาบาลเวชศาสตร์เขตร้อน
มหาวิทยาลัยมหิดล อยู่ข้างๆร้านสะดวกซื้อ
ลินดาอุตมะ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน